คนร้ายขี่จักรยานยนต์ไปดักยิง

คือปมเหตุเนี่ยคนก่อเหตุอ้างว่าเป็นเรื่องหึงห่วงนะฮะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
แล้วก็ช่วงที่ญาติพี่น้อง

หลังจากที่ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้นะครับ
นี่นะฮะสอนอวังทองหลางนะครับ
หลังจากญาติของผู้ตาย

ว่าจับคนที่ยิงญาติเขาตายได้แล้วเนี่ย

ก็โกรธแค้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ลุมทุบลมตีบางคนเอารองเท้าถอดรองเท้าตีเลยนะฮะ

เป็นช่วงที่จับคนก่อเหตุได้นะครับ
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนวันที่สองสิงหาคม
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสุธิพงศ์ลีลาศหรือว่าในลีฟอายุยี่สิบห้าปีนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุที่ตำรวจจับได้แล้วเอาตัวมาโรงพักนี่นะฮะ
ชื่อในนัทนะนัทธวุฒินะครับอายุสามสิบสองปีนะครับ
ก่อเหตุตั้งแต่คืนวันที่สองสิงหาคมนะครับ
พอวันนี้รู้ตัวว่าจับได้เนี่ยนะฮะตำรวจก็เอาตัวมาที่สอนอวังทองหลางนะครับ
ญาติพี่น้องของผู้ตายคือของในลีฟก็มารอนะครับ
ลุมสาบแช่งรุมทำร้ายด้วยความโกรธแค้น
ไปคืนวันเกิดเหตุนะครับสองสิงหาคม
ในนัทคนก่อเหตุเนี่ย เดินขึ้นไปบนสะพานข้ามคลองแสนแสบ
ในซอยรามคำแหงสามสิบเก้าแยกหนึ่งเขตวังทองหลาง
นี่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไปยิงในลีฟสุทธิพงศ์
กระสุนเข้าที่แถวคิ้วซ้ายหนึ่งนัดที่หลังอีกหนึ่งนัดบาดเจ็บสาหัส
ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
นี่ผู้ตายนะครับ ถูกยิงเข้าไปนะครับ
จากนั้นเนี่ยในนัทก็ยังยิงใส่หลังนายนรพล
วัยยี่สิบเจ็ดปีเพื่อนของในลีฟ เจ็บอีกคนนึงด้วย
นี่คือนรพลนะครับ ก่อนที่ในนัทจะหลบหนีไป
ในนัทเนี่ยถูกจับได้แล้วนะครับอ้างว่าหลังก่อเหตุเนี่ย
กลับไปที่บ้าน แล้วเดินลัดซอยออกมาแถวริมคลองแสนแสบ
แล้วก็โยนปืนทิ้งที่คลองแสนแสบเพื่อทำลายหลักฐาน
สุดท้ายวันนี้ตำรวจเนี่ยได้ตัวแล้วก็ต้อง
ให้กู้ภัยจากทางร่วมกับตันยูนะฮะ
ให้ชุดประดาน้ำเนี่ยไปงมค้นหาปืนนะครับ
ก็ค้นหาในรัศมีประมาณสักสี่สิบห้าสิบเมตร
ในจุดที่ผู้ต้องหาบอกว่าเอาปืนไปโยนทิ้ง หาอยู่ห้าชั่วโมงนะฮะ
โมงจนถึงบ่ายสามไม่เจอปืน
ก็เลยต้องยุติการค้นหานะครับ
นี่จุดงมปืนนะครับแต่ไม่เจอปืนนะฮะ
วันนี้คุณสุชาดานะครับลงพื้นที่ไปนะครับ
นี่คือจุดที่ทิ้งปืนนะฮะ ที่ทางร่วมกระตันยู
ชุดประดาน้ำนะครับมางมค้นหาปืนนะฮะ
แต่ก็ไม่เจอนะครับหาอยู่ห้าชั่วโมง
คุณสุชาดาได้คุยกับเพื่อนของในนัทผู้ต้องหานะฮะ
บอกว่า ในนัทอาจจะโกหกก็ได้ว่าทิ้งปืนจุดนี้นะครับ
ขณะเดียวกันทางร่วมกระตันยูนะฮะ ชุดที่งมหาปืนนะครับ
บอกว่างมหาหลักฐานตรงนี้แล้วเนี่ยคือมันไม่เจอนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยมีเคสลักษณะแบบนี้มางมค้นหาหลักฐานแถวนี้
ถ้าบอกตำแหน่งตรงนะยังไงก็เจอ อ่าคลองแสนแสบตรงนี้เนี่ย อืม
แต่จากคำให้การที่บอกผู้ต้องหาเดินลัดเลาะ ออกมายังซอยเล็กเชื่อมกับริมคลองแสนแสบแล้วเอาปืนมาโยนทิ้ง
มันดูขัดกับเส้นทางที่ไปก่อเหตุมา แล้วที่ผ่านมาก็รู้จักกับในนัทผู้ต้องหาตั้งแต่วัยรุ่น ไม่เคยเห็นเขาเนี่ยเคียดแค้นใครมาก่อนขนาดนี้
เขาก็นิสัยดีนะครับขับรถมาเจอหน้าผ่านกันก็ทักทายกันตลอดจนกระทั่งผมรถล้มเข้า

เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งแยกยี่สิบห้านะครับตอนสองทุ่มครึ่งวันที่สามสิงหาคม
นี่นะครับในลีฟนะครับ พร้อมกับภรรยาแล้วก็เพื่อนเนี่ยขี่จักรยานยนต์มากันสี่คัน นะฮะมาที่บ้านลูกพี่ลูกน้องนะครับเป็นจังหวะที่ในนัดมาดักรอ
แล้วก็ถือเหล็กพุ่งเข้าไปจะไปแทงในลีฟ ก่อนจะหลบหนีไป
หลังจากนั้น ในลีฟนะครับ

ออกไป อันนี้ตอนขี่ออกไปนะฮะ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับ

ตรงนี้คือไปเนี่ยเพื่อไปบ้านในนัทนะฮะที่รามคำแหงสามสิบเก้า
เพื่อจะไปเอาคืนเพราะเมื่อกี้นี้คือนัทเนี่ยมาจะ
มาแทงลีฟนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าลีฟเนี่ยไป
ถูกยิงตาย ไปถูกดักยิงนะครับแล้วเพื่อนก็ถูกยิงเจ็บ
ไปอีกคนนึง ลูกพี่ลูกน้องของลีฟนะครับบอกว่าหลังรู้
ข่าวว่าตำรวจเนี่ยจับตัวในนัทได้แม่แล้วก็ญาติญาติ

ถอดรองเท้าเนี่ยเอาไปตีหัวเลย

แล้วญาติคนอื่นก็มาสมทบกัน ส่วนปมปัญหาที่ในนัทผู้ต้องหาอ้างว่าหึงหวงภรรยาของตัวในนัทกับตัวในลีฟผู้ตาย นะอ้างว่าเนี่ยเขามายุ่งเกี่ยวมาอะไรกับเมียของในนัทผู้ต้องหาเนี่ย ลูกพี่ลูกน้องของลีฟบอกว่าเชื่อว่าในนัทเนี่ยคิดไปเอง นะ แล้วถ้าเกิดมันจะมีความแค้นส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในนัทก็เคย
ไปแล้ว ทำไมไม่จบ สุดท้ายเนี่ยอยากให้ เจ้าหน้าที่ เนี่ยช่วยดำเนินคดีให้ถึง ที่สุดเอาให้ถึง ประหาร ชีวิตไปเลยให้ตายตกตามกันไป คือ ตรงนี้ ไม่ไม่ ไม่มีการแจ้งครับ เมื่อวานที่ผมไป ที่ รู้ว่าเขาโดนนะคือผมพาลูกเขาไปให้ปากคำกับ คือทางแม่ผู้เสียชีวิตเขาก็ถามแล้วเขาก็ ยิ้มแบบว่ายังมีหน้าตาที่แบบยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าละลื่นลอยหน้าลอยตาใส่เขาก็เลยโมโหครับ ใอ๋อเนี่ยนะตอนเนี้ย ช่ครับไม่สลดอะพี่ไม่ไม่ไม่ไม่กลัวความผิดที่เขาก่อไว้อะ คือถ้าทางแม่เขามาติดต่อขอ
ช่วงแรกๆที่รู้ว่าน้องผมโดนยิงผมจะไม่ได้เลย คือก็เงียบหายกันไปหมดแล้วบอกว่าให้สัมภาษณ์ว่าลูกผมเป็นคนดีลูกฉันเป็นคนดีนี่เหรอคนดีผมว่าคนกว่าคนแบบนี้ แต่ลิวเขาก็บอกว่าถ้ากูหลบกูก็ต้องหลบไปอย่างนี้ตลอดเพราะกูไม่ได้ผิด ใช่เพราะเขาจบไปแล้วเขาก็ไม่มีเมียใหม่แล้วอะไรของเขาแล้วเขาไม่ได้ยุ่งอะไรอยู่แล้วไงแต่